คุณผู้ชมเชื่อเรื่องต้นไม้อาถรรพ์ไหมคะยิ่งต้นไม้อย่างต้นโพอายุเยอะร้อยปี
ครับชาวบ้านบอกว่าอย่าไปหาทำอย่าไปตัดแต่งกิ่งเขานะ
อย่างนั้นแล้วก็อาจจะเจอดีแบบคุณลุงคนนี้ก็ได้ค่ะหวิดแขนขาดเลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยค่ะต้นโพต้นใหญ่ต้นนี้คุณผู้ชมนะฮะเป็นที่เกิดเหตุจะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลนายสมเด็จเกตแก้ว
อายุหกสิบปีแล้วแกโดนอะไรแกถูกเลื่อยยนตัดแขนเกือบขาดค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอย่างด่วนเลยเนื่องจากว่าโอ้โหเสียเลือดอย่างเยอะเลย
เสียเลือดมากนะฮะเหตุเกิดบริเวณหน้าโบสถ์วัดบ่อแร่หมู่สิบสองที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรี
สอบถามทราบว่าผู้บาดเจ็บนี่นะเข้ามาช่วยทางวัดตัดแต่งกิ่งต้นโพขนาดใหญ่มีอายุประมาณร้อยปีสูงยี่สิบห้าเมตร
หลังจากกิ่งต้นโพไปพาดอยู่กับสายไฟฟ้าใช่ไหมผู้บาดเจ็บก็เลยช่วยทางวัดอะเนาะ
ปีนขึ้นไปใช้เลื่อยยนตัดกิ่งไม้ใช้สลิงยึดเกี่ยวตัวเองไว้กับต้นไม้นะคะ
กำลังจะใช้เลื่อยยนตัดแต่งกิ่งปรากฏว่าเลื่อยมันแรงคุณผู้ชมเกิดสะบัดไปถูกข้อมือซ้ายของผู้บาดเจ็บ
เป็นแผลลึกชะกันแบบโอ้โหหลายคนมองว่ามันจะขาดอยู่แล้วอะ ใบเลื่อยมันสะบัดนะเนอะ
พระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันนำผู้บาดเจ็บลงมาจากต้นโพค่ะแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอย่างไวเลย
พระลูกวัดบ่อแร่บอกว่าทางวัดเนี่ยจะซ่อมหลังคาโบสถ์ก็เลยขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านมาช่วยตัดแต่งกิ่งต้นโพอยู่ใกล้โบสถ์หน่อย
ก่อนหน้านี้หนึ่งวันที่แล้วก็ตัดได้ปกติไม่ได้มีเรื่องอาทงอาถรรพ์อะไรเลยนะคะ
ส่วนเรื่องอาถรรพ์นางไม้หรือว่าต้นไม้เก่าแก่นี่นะพระท่านเชื่อว่า อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่านะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปตัดเนี่ยยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยกันไปแล้วค่ะ ครับ มันก็ยังว่านะต้นไม้แก่ใหญ่มันก็ต้องมีมั่งอะไรมั่ง ก็บอกแกไหว้อยู่นะ ได้บนบานได้ไหว้ก่อนตัด ก็ก็ไหว้ก็ไหว้บอกหลวงพ่อใหญ่บอกต้นไม้บอก
บางคนก็บอกว่าน่าจะมีบางคนก็บอกก็อุบัติเหตุนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านก็หลายคนเชื่อนะว่าต้นโพมีอายุเก่าแก่เกือบร้อยปีขนาดนี้

สิงสถิตอยู่นั่นเองค่ะ ใช่ครับ